มีเหตุแทงกันเสียชีวิตนะแต่มันก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากอดีตลูกเขย
เขาบอกว่าเขาก็เลิกกับอดีตภรรยาไป แต่คุยกับอดีตแม่ยายไว้ว่า ค่ะ
เดี๋ยวปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมพาผู้ใหญ่มาพูดคุยขอคืนดีอะไรกันนะ
ไปไปมาเอ้า อดีตภรรยามีแฟนใหม่แล้ว
พามาบ้านด้วย ก็เลยพานไปโมโหอดีตแม่ยายว่า
ทำไมไม่ห้ามลูกสาว เนี่ย ไหนคุยกันแล้วไง
มาแทงเขาตายเนี่ยครับอืมนี่ฮะผู้ที่เสียชีวิตนะครับ
ชื่อนางอุไลคำสุวรรณอายุห้าสิบสามปีนะครับ
เสียชีวิตอยู่ที่กลางสวนมะเขือของตัวเองนะฮะ สวนมะเขือนี่อยู่หลังโรงพยาบาล
ส่งเสริมสุขภาพตำบลโพศีอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ตอนที่เกิดเหตุการณ์แล้วไปเจอศพเจ้าหน้าที่ไปตรวจพิสูจน์เนี่ย
เป็นช่วงเย็นวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนก็คือ เมื่อวานนี้นะครับ นางอุไลนะฮะถูกแทงด้วยของมีคมเข้าอกด้านขวากับหน้าท้อง รวมสองแห่งด้วยกัน แล้วใกล้ๆศพนาง
ไลมีมีดทำครัวปลายแหลมยาวประมาณหนึ่งฟุตตกอยู่หนึ่งเล่มนี่นะครับ
มีคราบเลือดเปลืออยู่ที่ปลายมีดด้วยนะฮะชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นบอกว่า
เขาเห็นอดีตลูกเขยของนางอุไลเนี่ยมาพูดคุยกับผู้ตายอยู่นะ
แล้วก็รู้ว่ามีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเชื่อว่า
เป็นฝีมือของอดีตลูกเขยนี่แหละตำรวจไล่ไปไล่มาก็ทำให้ทราบว่า
อดีตลูกเขยของนางอุไลชื่อนายอำคานะฮะนามสกุลโฮมแพน
อายุสี่สิบสองปี หลังจากก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไป
วันนี้คุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่นะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ไล่จากการไปคุยกับชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก่อนตรงนี้นะฮะ
เป็นสวนมะเขือของผู้ตายนะครับ อยู่ที่ตำบลโพศีอำเภอโพชัย
จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ เมื่อวานเนี้ยตอนเกิดเหตุเนี่ย
มีคนบอกกับเราว่าตอนนั้นเขาทำงานอยู่ที่ฟาร์มข้างสวนของผู้ตาย
เขาเห็นนายอำคานะฮะเพราะว่าห่างกันแค่ประมาณสิบเมตร
เห็นนายอำคาเนี่ยขี่จักรยานยนต์มาหานางอุไลที่สวนมะเขือ
เห็นตะโกนคุยกันสักพักนึงนายอำคาเนี่ย
ลงมาจากรถแล้วเดินไปหานางอุไล แล้วก็มีปากเสียงโวยวายกัน
เรื่องที่ลูกสาวของนางอุไลเนี่ย ซึ่ง เลิกไปกับนายอำคาไปแล้วเนี่ย
นะไม่รู้ว่าเถียงกันว่าเออเลิกกันคืนดีกันอะไรสักอย่างเนี่ย
ชาวบ้านบอกแล้วจังหวะนั้นน่ะเห็นนางอุไลเนี่ย
ก้มลงไปเก็บมะเขือค่ะแล้วนายอำคาเนี่ย
ก็ใช้มีดเนี่ยแทงใส่เข้าไปโอ้โหนางอุไรก็ร้องขอความช่วยเหลือ
ค่ะ นะชาวบ้านเขาบอกเขาอยู่ห่างแค่สิบเมตร
เขาก็ตะโกนห้ามนายอำคาเห็นชาวบ้านเห็น
ก็ทิ้งรถจักรยานยนต์วิ่งหนีเลยนะฮะ อืม
มาเนี่ยขี่จักรยานยนต์มานะครับชาวบ้านก็รีบวิ่งไปบอกเพื่อนบ้านกัน
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยกันนะฮะ
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยพอเจ้าหน้าที่มาถึงก็ไม่ทันแล้วครับ

สุดท้ายบอกว่าเลิกกันแล้วก็อยู่ไผอยู่มั่นไปอยู่ทำนองอยู่ประมาณนี้แหละ
ผมจับใจความได้ว่ามันมาหอดมาหอดนี่มาเยอะหอดนี่
คือผู้เก็บมะเขือก็ เงยขึ้นมันก็แทงเลยบางท่านเอิ้น
แต่เที่ยวที่สองผมก็ผมก็เค้นว่ามันแท่งอีกนะ
มันก็เลยห้องใส่นะมันก็แท่งมันก็ผมก็เพิ่งห้องผมก็แล่นมานี่
ผู้ตายก็เอิญใส่ผมก็ห้องใส่มันก็เลยตื่นผมก็แลนไปเลย
ศพของนางอุไลนะครับ ก็แน่นอนนะครับท่านผู้ชมครับ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะฮะมีครอบครัวมีญาติพี่น้อง
มีชาวบ้านที่มาเคารพศพกัน ได้คุยกับลูกสาวของนางอุไลนะฮะ
ลูกสาวของผู้ตายชื่อว่านางสาวเกษลินอายุสามสิบห้าปี คนนี้ครับ
ซึ่งก็คืออดีตภรรยาของคนก่อเหตุก็คือนายอำคานะครับ
เธอบอกว่าอย่างนี้ฮะเธอบอกว่าเธอเนี่ย
เคยมีสามีมาแล้วสองคนนะมีลูกติดอยู่สามคนนะครับ
เป็นผู้ชายหนึ่งผู้หญิงสองหลังจากนั้นก็มาคบหาอยู่กินกับนายอำคา
อยู่ด้วยกันสิบกว่าปีไม่มีลูกด้วยกันนะครับ
เธอก็ไปอาศัยอยู่ที่บ้านของนายอำคานี่แหละนะครับ
ก็พาลูกสาวที่เป็นลูกติดกับสามีเก่าไปอยู่ด้วยคนหนึ่ง
แต่ทีนี้ลูกสาวเธอก็มีนิสัยเกเรหน่อยนะไม่ค่อยไปเรียนไม่ค่อยเข้าบ้าน
มักจะหายไปหลายวัน เธอกับนายอำคาก็ต้องออกตามหากันอยู่ตลอด
ก็จนกระทั่งผ่านมาเมื่อหกเดือนก่อนหลังจากอยู่กันมาสิบกว่าปีนะ
หกเดือนก่อนเนี่ยทีนี้เริ่มมีปากเสียงกับนายอำคา
แล้วก็แม่ของนายอำคาก็สืบเนื่องจากปัญหาลูกสาวที่เป็นลูกติดของเธอ
นะครับเธอก็เลยต้องขอเงินสามีเนี่ยเป็นคือมันมันเป็นเรื่องจากที่เธอแบบ
ต้องคอยขอเงินสามีเป็นค่าน้ำมันรถตามลูกอะนะ จนครอบครัวนายอำคาก็มองว่า
โอ้โหเนี่ยทำไมต้องมาเปลืองเงินเปลืองทองคือเหมือนกับว่ามันเป็นลูกติดของเธอไง
ไม่ใช่ลูกของนายอำคา ใช่ นายอำคาก็เลยไล่ลูกของเธอเนี่ย มันต้องรับผิดชอบด้วย
แล้วก็ตัวเธอด้วยออกมาจากบ้าน เธอก็ไปทำงานอยู่ที่โคราช ค่ะ
แล้วก็ไปเจอแฟนใหม่ก็อยู่กินด้วยกันทีนี้นายอำคาเนี่ย
มาทำแบบลักษณะไม่พอใจก็โทรมาก่อกวนแล้วก็ขู่ตลอด
ว่าจะตามไปทำร้ายคนในครอบครัวเธอถ้าเธอเนี่ยไม่กลับมาอยู่ด้วย
ไม่คืนดีด้วยเนี่ยฮะเธอบอกเธอมีหลักฐานเนี่ย
ที่คุณปียชาติเราได้เห็นได้ฟังเนี่ยบอกว่าเนี่ยมีหลักฐานเนี่ยเห็นไหม
โทรมาคงโทรมาขู่ ใช่นะ คือเธอบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย อ๋อนี่อัดเสียงไว้เลย
เธอเป็นฝ่ายง้อนายอำคาด้วยซ้ำนะ ตอนที่มีปัญหากัน ค่ะ
แล้วก็ไล่เธอกับลูกออกมาเนี่ยแต่นายอำคายังไงก็ไม่ยอมคืนดี
พอเธอออกมาแล้วเธอมีแฟนใหม่เอ้าอยู่ดีๆจะมาระรานให้เธอกลับ
ไปนะจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยถึงขั้นมาฆ่าแม่ของเธอ ค่ะ
เขาก็ว่าถ้ามึงมามาลูกมึงกับแม่มึงก็อยู่นี่อยู่
ต้องมีใครคนหนึ่งน่ะเป็นต้องมีใครคนหนึ่งแหละตกอันตราย
เขาวาจั่งสิหมายความว่าถ้ากูบ่ได้ถ้ากูบ่ได้มึงไผก็อย่าได้ว่าซั่นเอ่อเขาวาจั่งซี้
ท่านผู้ชมครับเราได้คุยกับสามีของผู้ตายนะครับ ก็คืออดีตพ่อตาของผู้ต้องหาชื่อว่านายสังสรรค์
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ภรรยาคือนายอำคาเนี่ยเคยมาคุยด้วยนะครับนายอำคานะฮะ
ลูกเขยเนี่ยเคยมาคุยด้วย บอกว่าจะมาขอคืนดีกับลูกสาว เดี๋ยวจะพาผู้ใหญ่เนี่ยมาพูดมาคุย
ค่ะ นายสังสรรค์ก็โทรไปถามลูกสาวแล้วเพราะลูกสาวเนี่ยไปทำงานอยู่ที่โคราชนะ
ลูกสาวถามว่าเออจะคืนดีกับนายอำคาไหมแต่ลูกสาวปฏิเสธเพราะมีแฟนใหม่แล้ว อืม
นะ ก็คงจะกลับไปอยู่อะไรด้วยกันไม่ได้นะครับ ทีนี้ก่อนเกิดเหตุสองวันเนี่ยลูกสาวกับสามีใหม่เนี่ย
มาบอกที่บ้าน มาบอกพ่อกับแม่บอกว่าเออมั่นหมายกันแล้วนะเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้
จะมีพิธีแต่งงานกันแต่ยังไม่ทันได้มีพิธีนะฮะก็มาเกิดเหตุการณ์
นายอำคาอดีตแฟนของลูกเนี่ย มาแทง แม่เนี่ยหรือว่าภรรยาของเขาเนี่ย
จนเสียชีวิต นายรังสรรค์บอกว่าตัวเองเนี่ยตัวเขาเนี่ยก็พิการนะฮะ
ท่านผู้ชมได้เห็นภาพเมื่อสักครู่นะฮะคือมือทั้งสองข้างเนี่ย
จะลักษณะไม่มีแรงค่ะที่คุณปริยชาติไปนั่งคุยด้วยนี่นะครับ
นายรังสรรค์บอกว่าเพราะฉะนั้นปฏิเสธไม่ได้ว่าครอบครัวของเขา
เสาหลักของครอบครัวนะครับที่หาเลี้ยงดูคนในครอบครัว
รวมทั้งตัวเขาเองด้วย ก็คือนางอุไล ที่เป็นฝ่ายภรรยานะครับ
ทีนี้พอภรรยาเสียชีวิตไปเนี่ย มันก็ลำบากกันแล้วล่ะ

วันนี้บ่ายสามโมงนะคะตำรวจสภโพชัยร่วมกับชุดสืบสวนภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
จับตัวนายอำคาได้แล้วนะคะครับจับได้เพราะว่าไปหลบซ่อนตัวอยู่ในป่าอ้อย
พื้นที่ตำบลนาอุดมอำเภอโพนทองซึ่งเป็นรอยต่อกับตำบลคำพอุงอำเภอโพชัย
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณแปดกิโลเมตรค่ะรวบได้แบบนี้เลย
ครับนายอำคาให้การนะคะเขาบอกว่าเขาติดต่อกับญาติแล้วว่าจะให้พาเขาเข้ามอบตัวตั้งแต่เมื่อคืนนี้
แต่ที่ต้องหนีออกมาเนี่ยเพราะว่าเขาตกใจตกใจเหรอ
เขาไม่เคยเจอเหตุการณ์ไม่เคยก่อเหตุแบบนี้มาก่อนก็เลยตกใจตกใจตัวเองอะค่ะ
ก็จะมอบตัวอยู่แล้ว เออแต่ก็ตกใจการกระทำของตัวเองก็เลยหนีมาอีกอะ
นายอำภาเขาก็เล่าบอกว่ามุมของเขานะเขาบอกว่าเขามีปัญหากับภรรยา
เรื่องลูกติดของภรรยาเขาเลยไล่ทั้งแม่ทั้งลูกออกไปเลย
อันนี้ก็ตรงกันกับที่ภรรยาบอกอดีตภรรยาบอก ใช่ค่ะ
แล้วก็รู้ว่าอดีตภรรยาเนี่ยไปทำงานที่นครราชศรีมาเขาก็คิดถึงแหละ
ก็อยากจะขอคืนดีก็พยายามจะขอคืนดีก็เลยเข้าไปหาแม่ยาย
นางอุไลคนตายค่ะไปตกลงกันบอกว่าแม่เดี๋ยวปีใหม่ปีหน้าเนี่ยปี
สี่เนี่ยต้นปีเลยนะเดี๋ยวผมจะพาผู้ใหญ่มาพูดคุยกัน
ผมจะขอกลับมาคืนเดียวลูกสาวแม่แต่ปรากฏว่าเขามารู้ว่า
พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย อดีตภรรยาที่ไปทำงานที่นครราชศรีมา
กลับมาที่บ้านอ้าวมีแฟนใหม่กลับมาด้วย
เขาบอกเขาหวงเขาหึงแล้วเขาก็เสียใจมาก
ขี่รถไปตามหาแม่ยายก่อนเลยเพราะว่าเขาไปคุยกับแม่ยายไว้ไง
ขี่ไปตามหาแม่ยายเลยไปทวงถามสัญญาครับแม่ทำไมคุยกันแล้วไม่เป็นแบบนั้น
ไม่เป็นแบบที่คุยในสัญญากันแล้วไงก็ไปต่อว่าทำไมแม่ไม่ห้ามลูก
แม่ไม่ให้มีแฟนใหม่อะ ผมอุตส่าห์ ติดต่อผู้ใหญ่เอาไว้แล้ว ครับ
เดี๋ยวปีใหม่จะไปขอคืนดีอืมกลายเป็นว่าแม่ยายตะคอกใส่หน้าเขา
บอกว่าเลิกกันไปแล้วก็ต่างคนต่างอยู่สิก็เองเป็นคนไล่เมียกับลูกเองนี่
ก็แม่ยายเขาก็พูดถูกอดีตแม่ยายก็บอกถูก
แม่ยายก็พูดถูกแต่เขาบอกเขาฟังประโยคนั้นแล้วเขาบันดาลโทษะ
แล้วเขาก็มีความสะสมความคับแค้นใจไว้ก่อนหน้านี้แล้วด้วย
แม่ยายเนี่ยชอบไปบ่นไปนินทาเขาให้คนในหมู่บ้านฟัง
ก็เลยคุณผู้ชมใช้มีดที่เตรียมมาไม่รู้ว่าเตรียมมาทำไม
คุณไม่ได้จะไปทำกับข้าวเพราะคุณจะไปหาแม่ยาย
เขาบอกเขาใช้มีดที่เตรียมมาแทงแม่ยายจนตาย
ที่แรกคนว่าเมียว่าอันปีใหม่จังสิขึ้นเมีย
ผมก็คุยกันธรรมดานี่เมียไปแล้วผมก็ติดต่อกันอยู่
บอกกันดีๆว่าไอ้นั่นนี่คอยกระทาเจ้าอยู่
ผมก็บอกให้ดีล่ะว่าผมสิว่านั่นกับแม่เฒ่าคือกัน
แม่เฒ่าเมียบ่อยู่ผมก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยแม่เฒ่าอยู่ครับช่วงหนึ่ง
ได้แฟนใหม่เหมือนกันผมว่าพี่ยังคือเฮ็ดจังซี่
คือบอกคุยกันดีๆนะเสียวกับว่า
บอกแต่แนวบ่ดีใส่คนฟัง บ้านผู้อื่นก็มาสู้ผมฟัง
ผมก็ได้เครียดหลาย แม่นเก็บสะสมกดดันผมบ้านี่ เก็บสะสม

เพราะว่าผู้ตายเขาไม่มีสิทธิ์จะชี้แจงอะไรได้แล้วต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วยนะ
ที่ไปบอกว่าเขาชอบไปนินทาว่าร้ายอย่างนู้นอย่างนี้นะฮะ
ส่วนเรื่อง การจะกลับมาคืนดีกับลูกสาวของผู้ตายเขาเนี่ย
คือความจริงแล้วมันเป็นสิทธิ์ของฝ่ายหญิงเขาใช่ไหมฮะ
มันไม่เกี่ยวข้องกับพ่อแม่เขาไงใช่ไหม
คุณจะมาบอกแม่บอกพ่อว่าเดี๋ยวผมจะมาคืนดีกับลูกแม่นะ

ก็ถ้าลูกไปรักคนอื่นแล้วแม่จะทำอะไรได้
เนี่ยเอาแล้วมาแทงเขาตายเนี่ยใช่ไหมฮะ
ครอบครัวก็ลำบากสิทีนี้นะครับ

คือฆ่าผู้อื่นนะครับเดี๋ยวจะขยายผลเพิ่มเติมนะฮะ
มาตามหาเขาแล้วบอกจะมาเคลียร์มาถามเนี่ยพกมีดมาด้วย
ถ้ามีเจตนาอย่างนี้เนี่ยอาจจะต้องแจ้งข้อหาเพิ่มเติมนะฮะ
นักงานสอบสวนบอกนะครับเกี่ยวเรื่องของการไต่ตรองไว้ก่อนอะไรพวกนี้นะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะคุมตัวไปฝากขังนะฮะก็ต้องรอดูเรื่องของการทำผงทำแผนอะไรพวกนี้ด้วย ค่ะ